เอาไปดูเรื่องของหุ่นยนต์ทำความสะอาดชายหาดหน่อยครับ

คือที่ชายหาดบ้านเราเนี่ยต้องยอมรับขยะเยอะนะครับ

ก็ส่งผลกระทบกับทัศนียภาพ
กับระบบนิเวศกับแหล่งท่องเที่ยวนะครับ
โดยงานเอกชนแล้วก็สถาบันการศึกษาก็เลยร่วมกันพัฒนา
หุ่นยนต์ทำความสะอาดชายหาดเป็นหุ่นยนต์ตัวแรกที่พัฒนาโดยคนไทยครับท่านผู้ชมครับ
เพื่อกำจัดขยะบริเวณชายหาดอย่างมีประสิทธิภาพ

หุ่นยนต์ทำความสะอาดชายหาด
เคลื่อนที่ไปยังจุดต่างตามคำสั่ง
ตักผิวทรายจะทำหน้าที่ตักทรายที่มีเศษขยะขึ้นมา
ทรายและขยะทั้งหมดจะถูกคัดแยกออกจากกัน
ตะแกรงขนาดเล็กอย่างรวดเร็วและมีประสิทธิภาพ
นี่คือหุ่นยนต์ทำความสะอาดชายหาดตัวแรกที่พัฒนาโดยคนไทย
โดยบริษัทปตทสำรวจและผลิตปิโตเลียมจำกัดมหาชน
หรือปตทสพและคณะวิศวกรรมศาสตร์
มหาวิทยาลัยสงขานครินทร์ที่สามารถทำงานเก็บกวาดขยะบนชายหาดได้อย่างมีประสิทธิภาพ
เหมาะสมกับพื้นที่ทั้งชายหาดในสภาพเปียกแห้งมีความลาดชัน
และบริเวณแนวต้นไม้ที่มักมีขยะสะสมและรถเก็บกวาดขยะขนาดใหญ่ไม่สามารถเข้าถึงได้ค่ะ
ตอนแรกก็คือจะให้โจทย์ว่าชายหาดในสงขลานะครับซึ่งมี ชายหาดยาวถึงเก้ากิโลเมตรเนี่ยมันส่วนใหญ่นี่จะมีเศษขยะนะครับ
ทำยังไงเนี่ยเราจะทำความสะอาดชายหาดนะครับโดยทดแทนแรงงานคนซึ่งใช้กว่า สองร้อย คนนะครับ ซึ่งอันนี้ก็เป็นโจทย์
นะครับอันนั้นก็คือเป็น จุดต้นกำเนิดนะครับของโครงการหุ่นยนต์เก็บขยะชายหาดนะครับ ก็แนวคิด
ตอนเริ่มต้นเราอยากก็ทำเป็นอัตโนมัติเหมือนหุ่นยนต์ดูดฝุ่นอะไรที่เราเคยเห็นในห้างกันนะครับ
แต่พอเรามาลงพื้นที่จริงเนี่ยปรากฏว่า

มีเนินสูงมั่งการทำความสะอาดชายหาด
เก็บขยะได้สู้คนไม่ได้
ผมก็เลยว่าจริงคำตอบที่ง่ายตอนนี้ก็คือเป็นแมนนวลคนบังคับ
แต่ว่าการติดเซ็นเซอร์เพิ่มเข้าไปเพื่อหลบคนหรือว่าคนเข้ามาใกล้
เด็กเข้ามาใกล้ให้มันหยุดไม่ไปไหนเนี่ย
เพื่อรักษาความปลอดภัยเนี่ยสามารถติดตั้งเข้าไปได้นะครับ
หุ่นยนต์ตัวนี้จะเข้ามาช่วยแรงงานคนที่ปัจจุบันมีจำนวนจำกัด
จากเดิมเก็บขยะบนพื้นทรายชายหาดต้องใช้วิธีการเดินเก็บ
โดยสามารถทำความรวดเร็วในการเก็บขยะ หนึ่งร้อยสามสิบ ตารางเมตรต่อชั่วโมง
ใช้ได้ สอง ชั่วโมง ต่อการชาร์จไฟฟ้า หนึ่ง ครั้ง
เล็กกระทัดรัดที่สำคัญเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมไม่ส่งเสียงรบกวน
เอื้อต่อการนำมาใช้กับสถานที่ท่องเที่ยว
ช่วยให้ภาพลักษณ์ทัศนียภาพ ระบบนิเวศ แหล่งท่องเที่ยวของไทยดีขึ้น
และหุ่นยนต์ตัวนี้จะเป็นต้นแบบในการจัดเก็บขยะชายหาดในภูมิภาคอื่น
นอกจากนี้ความร่วมมือดังกล่าว
ยังเป็นการช่วยพัฒนาสถาบันการศึกษาและบุคลากรไทย
ให้มีความรู้ความเชี่ยวชาญด้านการพัฒนาเทคโนโลยีต่อไปในอนาคตอีกด้วย
ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
ดีนะเป็นเหมือนกับนวัตกรรมใหม่
แล้วก็ส่งเสริมให้เรื่องของนักเรียนนักศึกษาเขาก็พัฒนาเรื่องของหุ่นยนต์กันเพิ่มเติมด้วย